พิษโควิดเนี่ยมาส่งผลกระทบทุกอาชีพเลยจริงค่ะงานแสดงงานจ้างก็ไม่มี
แดนเซอร์ทำยังไงดีเขาก็เลยผันตัวไปเป็นแม่ค้า
ไปขายพวกเฟรนด์ไฟล์นักเก็ตไก่ทอดอะไรแบบนี้
แต่ดูนะไม่ทิ้งลายแดนเซอร์ค่ะเป็นยังไงดูพร้อมกันค่ะ
แต่ความจริงคือ ดาวมีไว้เบิ่ง ไอเอื้อมบ่ถึง ดอกเด้อหัวใจของน้อง แอวลันปัดลันปัดลันปัด แอวลันปัดลันปัดลันปัด
เสียงแอวมันลั่น โอ้โห สุดยอดฮะ ต้องขนาดนี้เลย
เช็คจนแบบเข้าถึงเครื่องเข้าถึงเนื้อเฟรนช์ฟรายอย่างเงี้ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห
นี่คือลีลาแบบสุดยอดมากนะคุณผู้ชม คนเขาไปดู
เดี๋ยว ถ้าวันวันขายได้สักยี่สิบกระป๋องเนี่ยโอ้โห แซว
เอวเคล็ดหรือเปล่าเขาบอกว่าเขาเน้นเน้นอะไรรู้ไหมเน้นเต้นไม่เน้นขาย
ขอลีลาดีเอาไว้ก่อน เนี่ยก็เป็นการเรียกลูกค้านะ

คือเขาบอกว่าสงขลาเขาก็ส่งมาแล้ว

ดังนั้นอุดหนุนกันได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
แหม อันนี้อันนี้ เป็นภาพ ตอนที่ อ๋ออันนี้อันนี้ อันนี้เมื่อกี้งานจริง
ใช่ค่ะสุดยอดเลย